คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าสีหน้าเรียบเฉย
ตอบคำถามสื่อมวลชนใดทั้งสิ้นเลย
ท่านนายกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านนายกสวัสดีค่ะ นายกเป็นไงบ้าง

เงียบเข็มหล่นยังได้ยิน
เงียบมากรับว่าอย่างเดียวแต่ไม่ตอบ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
สีหน้าเป็นยังไงแมสปิดดูไม่ค่อยออกนะ
แต่ว่านักข่าวบอกว่าดูสายตาดูเคร่งครึมอยู่นะ

ยกมือไหว้นักข่าวยกมือไหว้
ท่านก็รับไหว้นักข่าวนะคะแต่ไม่ตอบคำถามเลย

นิทัศกาลทางทหารที่แต่ละประเทศ
จะนำอาวุธยุทธโปรกรณ์เทคโนโลยีด้านความมั่นคงมาแสดงโชว์นะคะ
จัดขึ้นที่เมืองทองธานีคุณผู้ชม
แล้วก็ ตอนเดินไปเยี่ยมบูธต่างท่านดูตั้งอกตั้งใจนะ
ทดลองขึ้นไปนั่งบนรถปืนใหญ่ดูอุปกรณ์ภายในนะคะ อ๋อ
นี่จังหวะนี้พอเจอบูธปืนยังไง

ขึ้นเล็งหลายกระบอกอันนี้นี่นี่รถปืนใหญ่
นักข่าวก็เก็บภาพแบบนี้แหละค่ะ
อยากรู้ว่าเอ๊ะนี่จังหวะยกปืนนี่นะคะ

ให้จับรัฐมนตรีกลาโหมไง
สมกับการเป็นชายชาติ ทหาร ใช่ ค่ะ โอ้ย ชายชาติทหารต้องเคยรบ โอ้จับแล้วจับแล้ว หันไปทางปุ้ยเลยครับท่านครับ

ท่านเมื่อวานนี้ท่านท่านนิ่งพอสมควรนะคะ
แล้วก็พูดสั้นกับสื่อมวลชนเพียงแต่ว่า

แล้วสุดท้ายก็เดินทางกลับค่ะ
ก่อนเดินทางกลับให้สัมภาษณ์ไหม
ไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกเลยนะคะ
ทีมรักษาความปลอดภัยทีมกาดของท่าน
ต้องรีบเข้ามาบล็อกผู้สื่อข่าวเอาไว้
ไม่ให้เข้าไประยะประชิดตัว

เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตามต่อนะคะว่า

คณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยหรือไม่

อันนี้มองกันมองกันมองกันแบบการเมือง ครับ